พิจารณานะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็น ไปตาม ญัตติทั่วไปตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับเป็นญัตติที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ควรจะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประธานสภาควรจะเปิดดำเนินดำเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการตามปกติ
ดำเนินไปนะครับ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ย ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็น ที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้ อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวล นะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็น

ก็นำไม่ มัน ทำให้การดำเนินการการประชุมในวาระสำคัญสองวาระในวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ประชุมด้วยนะครับวาระแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคก้าวไกลเรายังยืนยันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดำเนินการไปต่อได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรายังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจเต็มของ
รัฐสภา นะครับ แล้วที่สำคัญมากๆนะครับต่อให้วันนี้ สมาชิกส่วนใหญ่ ของรัฐสภาอาจจะ ลงมติว่าให้เลื่อนวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีไปก่อนเนี่ยก็ยังมีวาระที่สองก็คือวาระการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่สมาชิกสภาของก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นเสนอไปก็คือการยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองนะครับซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญ
มากๆโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงแล้วอาจจะยืดเยื้อออกไปได้ดัง
นั้นเนี่ย การพิจารณาเพื่อปิดสวิตช์สวตาม ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เราเสนอไปเนี่ย ถ้ามันผ่านวาระที่หนึ่ง
ไม่เดินไปสู่ทางตันนะครับ
ก็หวังว่าการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปเนี่ย
จะสามารถดำเนินการประชุมไปได้โดยเร็วที่สุด

ส่วนเรื่องเดี๋ยวญัตติที่เรา ได้เสนอโดยคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย
และมีการโต้เถียงกันจนนำไปสู่การ ปิดการ ชัยธวัฒน์บอก ฮะเหมือน
เป็นการปิดโอกาสสองเรื่องสำคัญ เรื่องของการโหวตเลือกนายกนะครับกับเรื่องของการพิจารณาแก้ไขมาตรา